หนึ่งที่ทำให้หลายคนแตกตื่นโดยเฉพาะที่จังหวัดนครราชศรีมา
มีข่าวว่าอ่างเก็บน้ำแตกคนก็แตกตื่นแตกจริงหรือเปล่า
ใช่คือลำเชียงไกรเนี่ยแล้วพอมันมีข่าวออกมาว่า
เขื่อนลำเชียงไกรแตกเสร็จแล้วปุ๊บ
หลายพื้นที่ต้องรีบขนของขึ้นที่สูงเลย
ไม่ว่าจะเป็นที่พระทองคำด่านขุนทศนนไทยโนนสูงที่พิมาย
นี่คนก็แตกตื่นกันค่ะกลัวว่าจะเกิดน้ำท่วม ใช่ฮะ
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเขาตั้งใจและจงใจในการเปิดช่องการระบายน้ำ

เพราะถ้าไม่เปิดเนี่ยพื้นที่ที่อยู่เหนืออ่างเก็บน้ำน้ำมันเอ่อท้นท่วมหนักสิ
แต่ว่าการเปิดแบบนี้ต้องการจะลดระดับในอ่างเก็บน้ำให้ลงไปอีกสักสามสิบเซนติเมตร
เพราะน้ำเหนือเนี่ยนะฮะน้ำด้านบนเนี่ยไหลมาสมทบอย่างต่อเนื่อง
อิทธิพลของเตี้ยนหมู่คุณผู้ชมครับน้ำมันไหลลงอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกร
ตอนล่างตำบลบันลังอำเภอนนไทยจังหวัดนครราชศรีมาเยอะเหลือเกิน
เมื่อวานนี้เนี่ยปริมาณน้ำในอ่างเนี่ยสี่สิบสี่ล้านลูกบาทเมตร
หรือคิดเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของความจุของอ่าง
ฟังแล้วไม่ผิดนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบสองหมายความว่าก็มันเกินความจุแล้ว
ความจุมันอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านลูกบาทเมตรแต่มันเกินไปมากขนาดนี้
เกินไปต้องห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วมันมีแหล่งน้ำสาขาต่างๆมากมาย
ตอนบนที่ไหลมาสมทบอย่างต่อเนื่องทำให้ต้องตัดสินใจเปิดช่องทางการระบายน้ำเพิ่มขึ้น
ลงพื้นที่เลยเมื่อวานจากข่าวที่ออกมาลงพื้นที่เลย
แล้วก็ตัดสินใจในการเปิดช่องทางการระบายน้ำด้านข้างประตูระบายน้ำ
เพื่อให้น้ำเนี่ยระบายไปลักษณะที่ควบคุมได้ยืนยันอีกครั้งว่า
อ่างเก็บน้ำแตกหรือว่าเขื่อนแตกตามที่เป็นกระแสข่าวไปก่อนหน้านี้
ชาวบ้านเห็นว่าน้ำทะลักมาเยอะก็คิดว่าอ่างเก็บน้ำแตกหรือเปล่า
ไม่ใช่เขาระบายออกข้างเป็นช่องทางที่กำลังมีการก่อสร้างอยู่
ก็เลยอาจทำให้เข้าใจผิดได้นะครับทีนี้ชลประทานนครราชศรีมาเองแจ้งเพิ่มเติมแบบนี้ว่า
มวลน้ำที่กัดเซาะคันดินพนังกั้นน้ำจนพังลงไปเนี่ยเป็นการจงใจเพิ่มช่องทางการระบายน้ำนะฮะ
ตอนนี้ย้ำว่ายังอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้แล้วแนวโน้มเนี่ยอาจจะเพิ่มช่องการระบายน้ำอีกนะฮะ
ทำให้ประชาชนน่าจะติดตามข่าวสารได้มากขึ้นคือไม่ใช่เขื่อนแตกนะเขาเป็นการพังพนังกั้นน้ำเพื่อเพิ่มช่องทางการระบายน้ำนะครับ
เช้าวันนี้ชาวบ้านเนี่ยโอ้โหจากที่ทราบข่าวกันเฮ้ยอ่างเก็บน้ำแตกเขื่อนแตกจริงหรือเปล่า
แห่เลยครับพากันไปดูให้เห็นกับตาว่าเฮ้ยมันมันแตกจริงไหม พากันไปที่อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรเยอะมากเลย ค่ะ
ทุกคนก็ไปยืนดูแล้วพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าการระบายน้ำแบบนี้ เขาควบคุมได้จริงหรือเปล่า
มันเป็นการระบายน้ำที่ไม่สามารถควบคุมได้ใช่ไหมรวมถึงพนังกั้นน้ำที่ขยายวงกว้างแบบเนี้ย
ชาวบ้านเรียกกันว่าเนี่ยมันคืออ่างแตกนะไม่ใช่การจงใจระบายน้ำ
ซึ่งถ้าอยู่ในแผนการระบายน้ำจริงอะคุณต้องแจ้งเตือนชาวบ้านที่อยู่ท้ายอ่างเก็บน้ำให้เตรียมพร้อมก่อนหน้านี้สินะครับ
ส่วนการระบายน้ำในอ่างตอนนี้ลดลงไปสามสิบเซน เริ่มตั้งแต่ตีหนึ่งที่ผ่านมา
เหนือระดับสรรทำนบดินอยู่ที่หกสิบเซนติเมตร
มีปริมาณน้ำที่ไหลเข้าอ่างอีก สี่ร้อยถึงห้าร้อย ลูกบาทเมตรต่อวินาที
ทำให้ตอนนี้มันยังไม่ล้นข้ามทำนบดินสันอ่างนะฮะแต่ว่ายังคงต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องนะฮะ
เพื่อที่จะดูว่าน้ำมันไหลลงไปนะฮะแล้วมันจะไหลเข้ามาอีกด้านบนหรือเปล่า
แล้วน้ำที่ปล่อยไปเนี่ยมันจะเข้าไปส่งผลกระทบกับชาวบ้านในปลายอ่างเก็บน้ำอย่างไรนะครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยนะคะก็ทำให้ขอบพนังกั้นน้ำสระสาธารณะของหมู่บ้าน
หนองย่าขาวที่ตำบลหนองบัวอำเภอคงเนี่ยนะมันเกิดแตกพังเสียหาย
ความกว้างเนี่ยคือประมาณสิบเมตรนะทีนี้พอมันแตกแล้วเนี่ยมวลน้ำที่กักเก็บอยู่ภายในสระมันก็ไหลสิคะ
ไหลมาทั่วหมู่บ้านที่อยู่ด้านล่างชาวบ้านเนี่ยเขาก็อุ้ยออกไปมุงดูสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นไปดูเหตุการณ์
ทีนี้มันมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นเพราะอะไร แผ่นที่มันเป็นแผ่นพื้นคอนกรีตที่เป็นถนนรอบสระน้ำเนี่ยมันทรุดค่ะ ชาวบ้านเนี่ยตอนนั้นไปมุงมุงดูอยู่ใช่ไหม ครับ
พอแผ่นตรงนี้มันซุดวิ่งหนีกันใหญ่เลย
แล้วมีชาวบ้านสองคนที่หนีไม่ทันร่วงตกลงไปพร้อมกับแผ่นคอนกรีต
ก็ต้องรีบนำตัวคนเจ็บทั้งสองคนส่งที่โรงพยาบาลคงนะคะ
ครับทีนี้ทางด้านของทหารนะฮะจากกองพันพัฒนาที่สอง
กองทัพภาคที่สองนะฮะแล้วก็ตำรวจทางหลวงนครราชศรีมาจิตอาสา
เก้าศูนย์สี่ ลุยน้ำเลยครับเนี่ยขึ้นรถกระบะเอาข้าวปลาอาหารแห้ง
ถุงยางชีพไปให้กับประชาชนในชุมชนตลาดบขศด่านขุนทศ
ที่อำเภอด่านขุนทศนะฮะเพราะว่าที่นี่เขาบอกว่าโอ้โห
รอบสิบปีนะไม่เคยเจอน้ำป่าอะไรมาท่วมหนักขนาดนี้
นี่คือหนักที่สุดในรอบสิบปีแล้วดูกระแสน้ำสิครับ
มันมาแรงมากเลยนะฮะชาวบ้านเห็นเจ้าหน้าที่ลุยน้ำไปแจก
ดีใจมากขอบคุณเหลือเกินที่เข้ามาแจกไม่งั้นอดตายแน่
ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันยามที่เดือดร้อนแบบนี้ขอบคุณทั้งทหาร
ตำรวจทั้งจิตอาสาต่างที่ปรุงอาหารลงไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ซึ่งก็คาดว่าถ้าเกิดว่าน้ำยังไหลแบบนี้มันก็คงยังท่วมอีกหลายวันเหมือนกันนะ
ส่วนที่อำเภอนนสูงนะครับปริมาณน้ำจากลำน้ำชีไหลผ่านที่
อำเภอแก้งสนามนางนะฮะไปยังอำเภอขามสแก่แสง
เหนือในตำบลพลสงครามอำเภอโนนสูงน้ำก็ไหลท่วมปราสาท
เขาเรียกว่าปรางพลสงครามนะฮะหรือว่าปรางพระเพลงนะฮะ
เนี่ยคุณผู้ชมดูสิฮะโบราณสถานถูกน้ำท่วมไปแล้วนะครับ
เขาเรียกว่าอโรคยาศาลหนึ่งในหนึ่งร้อยสองแห่งที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
ราวพุทธศตวรรษที่สิบแปดน้ำท่วมนะฮะท่วมไปแล้วกว่าหนึ่งเมตร
สระน้ำโบราณโดนน้ำท่วมหมดเลยครับนะฮะท่วมกำแพงประสาทรอบนอกสูง แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตรดูฮะ

แล้วก็ไหลไปท่วมประสาทด้านในสูงอีกห้าสิบเซนติเมตรแล้ว
ชาวบ้านที่บ้านพลสงครามบอกว่า
น้ำท่วมครั้งนี้หนักที่สุดในรอบหลายปีเหลือเกิน

ใช่ค่ะสถานการณ์น้ำเอาจริงนะคุณผู้ชมส่งเข้ามาบอกกันเข้ามาได้ค่ะในพื้นที่ไหนเป็นยังไงเริ่มต้น